สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
ค่ำคืนนี้เราจะไปตรวจสอบกันนะครับว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาโลกของเราใบนี้นั้นต้องเจอกับอะไรกันบ้างแน่นอนครับ
ภัยทางธรรมชาตินั้น ลุกรามเข้าไปในหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับสร้างความเสียหายทั้งชีวิตและก็ทรัพย์สิน
หนึ่งเรื่องที่ฮือฮากันมากตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดขึ้นที่แคลิฟอร์เนียครับ
ที่นี่เขาเจอฝนตกอย่างหนักเลยทีเดียว
ซึ่งอยู่ในมณฑลบิวของคาลิฟอร์เนียเนี่ยนะครับเกิดการล้นตลิ่งขึ้นมาจนล้นสปรินเวย์นะครับ
ที่สำคัญพบรอยแตกร้าวบนทางน้ำล้นฉุกเฉิน
จึงทำให้ตอนนั้นมีการสั่งอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เป็นการด่วน
เป็นการเตือนภัยแทนเพื่อที่จะเปิดทางให้ประชาชนกว่า สองแสนคน

เพราะว่าตอนนี้ปริมาณน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องจนพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ
จากสหรัฐอเมริกาแคลิฟอร์เนียไปที่โบลิเวียกันบ้างนะครับ
ที่นี่เขาต้องเจอกับภัยฝนตกอย่างหนักที่สำคัญมีลูกเห็บตกด้วยนะครับ
ส่วนที่เมืองซูเครก็มีลูกเห็บขนาดใหญ่ตกลงมาราวกว่าครึ่งชั่วโมง
ทำให้ถนนสายต่างไม่สามารถที่จะสัญจรได้ตามปกตินะครับ
เห็บครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ช่วงหลายเดือนก่อนหน้านี้
บริเวณนั้นต้องเผชิญกับความแห้งแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปี
คาดการณ์ว่าตลอดสัปดาห์นี้จะยังมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นตามมาอีก
ไปบริเวณดังกล่าวก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วยนะครับ
จากเรื่องของฟ้าฝนไปดูเรื่องของไฟป่ากันบ้างนะครับออสเตรเลียครับ
เนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งแรงแล้วก็ร้อนจัดนะครับประกอบกับกระแสลมที่แรง
ทำให้ไฟนั้นลุกลามอย่างรวดเร็วครับทางการต้องสั่งอพยพประชาชนออกจากพื้นที่นะครับ
โหมกระหน่ำอย่างรุนแรงเลยทีเดียวโดยเฉพาะที่เมืองไพรเชิร์ตนะครับ
อย่างน้อยตอนนี้ สิบเอ็ด หลังคาเรือนได้รับผลกระทบจากไฟป่าในครั้งนี้
ต้องมีการอบพยพประชาชนกว่า หนึ่งพัน คนออกจากพื้นที่
ล่าสุดไฟป่านั้นได้ลุกลามอย่างรวดเร็วกินพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไร่นะครับ
ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ทั้งหมด สิบสี่ ลำในการลำเลียงเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับไปดับเพลิงในจุดดังกล่าวนะครับ
กลับไปที่ออสเตรเลียอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างที่ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้
อากาศร้อนจัดนี่แหละครับเป็นภาพที่เจ้าหน้าที่เขาไปสาธิตว่าร้อนแค่ไหนครับ
อุณหภูมิทะลุ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง องศาเซลเซียต
คลิปดังกล่าวนี้ก็เรียกเสียงฮือฮาเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
ตอนนี้หนึ่งเหตุการณ์ตอนนี้ฮือฮาเช่นเดียวกัน
ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะว่าเขาไปเจอฝูงปลาวาน
นำร่องกว่าหกร้อยหกสิบหกตัวเนี่ยนะครับ
นับว่าเป็นเหตุการณ์ปลาวานเข้ามาเกยตื้นมากที่สุดครั้งหนึ่งเลยของประเทศนี้นะครับ
สามารถที่จะช่วยปลาวานกลับไปได้สองร้อยห้าสิบตัว

เจ้าหน้าที่ต้องเร่งขนย้ายซากปลาวานออกจากพื้นที่เป็นการด่วน
เพราะว่าไม่ฉะนั้นแล้วก็จะส่งกลิ่นเหม็นที่สำคัญ
ถ้าหากปล่อยไว้นานก็อาจจะอืดแล้วก็เกิดการระเบิดเกิดขึ้นได้นะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่เกิดขึ้นในหลายจุดทั่วทุกมุมโลกของเรา
เมืองไทยของเราเองก็ต้องจับตาเช่นเดียวกันนะครับ
เพราะว่าตลอดสัปดาห์นี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสภาพอากาศเกิดขึ้น
ดังนั้นการใช้ชีวิตการเดินทางท่องเที่ยวสุขภาพร่างกาย
ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ต้องดูแลเป็นพิเศษครับ
นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ